สุดเศร้า ช่วยรุ่นน้องจมน้ำถูกซัดตายแทน
ผู้ชายคนนี้อายุสิบห้าปีเท่านั้น
แล้วก็เพิ่งคุยโทรศัพท์กับแม่

มานั่งเล่นที่ฝ่ายแต่แม่ไม่ต้องห่วงนะ

รุ่นน้องที่ไปด้วยลงเล่นน้ำเล่นคนเดียว
ปรากฏว่าน้ำซัดไปอีกฝั่งหนึ่ง
ในฐานะรุ่นพี่ก็ต้องลงไปช่วย
ไปช่วยแล้วตัวเขารับเคราะห์แทนครับ
ใจมันแตกสลายครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือฝ่ายน้ำล้นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟู

ช่วยกันงมหานายธาราเทพ

โอ้โหยังหนุ่มอยู่เลยหนูเอ้ย

ต่อตาเพื่อนแล้วก็รุ่นน้องฮะ
นายนัทพรใจดีครับ

โอ้โหร้องไห้กระงมแล้วจุด

ขอให้เปิดทางพบร่างธาราเทพโดยด่วนเถอะ
เบื้องต้นเพราะว่านางนัทพร

ลูกบอกว่าจะมานั่งเล่นกับเพื่อนที่ฝ่าย
แล้วบอกแม่เลยแม่ผมไม่ได้เล่นน้ำ

เพราะแม่คงดูข่าวแล้วอย่าไปเล่นน้ำนะลูกนะ

แต่สักพักญาติโทรมาบอกว่าลูกแม่จมน้ำก็เลยมาดู
ไม่คิดว่าลูกจะจากไปแบบนี้ฮะ
เด็กชายวราทิศรุ่นน้องของผู้ตายเล่าบอกว่าผมเนี่ยพี่ผมเนี่ยคนลงไปเล่น
โดยผู้ตายกับรุ่นพี่อีกคนเนี่ยนั่งอยู่บนฝั่ง
แต่แล้วตัวผมเนี่ยวราทิศเนี่ยถูกน้ำพัดไปอีกฝั่ง
เกาะกิ่งไม้อยู่ริมตลิ่งพี่วราเทพนะฮะ
แกว่ายน้ำไม่เป็นนะ โอ้แต่แกพยายามจะช่วยผม โอ้
ลื่นตกน้ำครับน้ำพัดหายไป
รุ่นพี่ก็เลยแจ้งกู้ภัยนะฮะให้มาช่วย
หลังจากชุดประดาน้ำใช้เวลาค้นหาอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
ก็พบร่างของนายธาราเทพนี่ครับคุณผู้ชม
จมอยู่ใต้น้ำห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักยี่สิบเมตรได้ ครับ
นำร่างขึ้นมาบนฝั่งเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
พ่อแม่ของทาราเทพโผล่เข้ากอดร่างของลูกชาย
ร้องไห้เสียใจดูสิครับพ่อรูปหัวลูกเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ผมเห็นแล้วผมหัวใจจะสลายไปด้วย
จากนั้นทีมกู้ภัยครับส่งศพไปยังโรงพยาบาลกบินบุรี

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
และบอกอีกครั้งว่าเราไม่เบื่อเลยนะครับ
แล้วก็จะเตือนภัยแบบนี้ไปเรื่อย
จนกว่าจะต้องไม่มีใครสูญเสียน้ำตาแบบนี้ครับ ครับ
ผมสะเทือนใจมากข่าวแบบนี้